พาคุณผู้ชมไปดูโครงการดีๆ มอบบ้านให้กับผู้สูงอายุ บาง อ่าฮะ
ท่านที่ยังขาดอยู่นะคะสำหรับความรู้สึกนี้นะคะ

ซึ่งเป็นคุณยายอายุ แปดสิบสี่ ปีค่ะ
นายนิวัฒน์รุ่งสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพงศักดิ์ชูนาค
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมพันตำรวจโทสมชายขอค้าประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมชาวปักใต้
นายประเทืองดวงมุสิตประธานชมรมชาวปักใต้พร้อมสมาชิกนะคะร่วมกันมอบบ้านหลังใหม่ให้แก่นางแถมบุญบางยาง
อายุ แปดสิบสี่ ปีแล้วนะคะ เป็นผู้สูงอายุอยู่ในพื้นที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ค่ะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
ซึ่งอาศัยอยู่กับนางสาวบานเย็นแดงสมบูรณ์ลูกสาว อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบางยาง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ซึ่งโครงการมอบบ้านหลังใหม่ให้ผู้สูงอายุถือว่าเป็นการตอบแทนถิ่นที่อยู่อาศัยและสังคม เติมเต็ม
ให้กับสิ่งที่ผู้สูงอายุบางรายยังขาดอยู่นะคะเป็นการช่วยเหลือสาธารณกุศลอีกทางหนึ่ง
และได้ร่วมกันบริจาคเงินสิ่งของอุปโภคบริโภคต่างให้กับเจ้าของบ้านเพิ่มเติมด้วยค่ะ
สองแม่ลูกนะคะบอกว่าดีใจมากเลยนะคะที่มีบ้านหลังใหม่
และได้ขอบคุณทุกคนที่สร้างบ้านหลังใหม่ให้แล้วก็มอบเงินช่วยเหลืออีกด้วยค่ะ ครับ